เรื่องสามีภรรยาอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของสามีอารมณ์ร้อนค่ะ
คือตามหาภรรยากินเหล้ากันแล้วภรรยาหายไปจากบ้านก็ตามหา
ปรากฏว่าตอนที่ไปเจอเนี่ยภรรยากำลังอยู่กับผู้ชายคนอื่น
คือเขาก็อาจจะมีความใกล้ชิดแต่ไม่ได้มีอะไรนะคะ
โมโหค่ะเอากลับบ้านมาแล้วหักขาโต๊ะ
ตีภรรยาจนเจ็บสาหัสนะคะแล้วก็ลากร่างของภรรยากลับมาบ้าน

ขาโต๊ะตัวนี้เห็นไหมคะมันหายไปขาหนึ่ง
คือแล้วสุดท้ายเนี่ยด้วยความบาดเจ็บจากโดนตี
แล้วถูกลากกลับมาที่บ้านเนี่ย ภรรยาเสียชีวิตค่ะคุณผู้ชม
นี่คือโต๊ะที่ถูกหักขาไปข้างนึงแล้วเอาไปตีภรรยาของตัวเองค่ะ
นางสาวฉัดธริกางะสมันอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เสียชีวิตจมกองเลือดในบ้านหลังนี้ค่ะ
ที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
สภาพศพมีร่องรอยถูกทำร้ายด้วยของแข็งที่หน้าผากหนึ่งแผล

แล้วเขาบอกแผ่นหลังของเธอเนี่ยลอยถลอกเต็มไปหมดเลยคุณนัทพงศ

โต๊ะไม้ขาหักไปข้างหนึ่ง
คาดว่าคนร้ายน่าจะเอาขาตรงนี้เป็นอาวุธในการก่อเหตุ
คนก่อเหตุก็คือนายสุริยาพาแก้วอายุสามสิบสี่ปี
ตำรวจก็ควบคุมตัวมาสอบสวนนะคะ
สารภาพบอกอารมณ์ชั่ววูบ
เห็นภรรยาหายออกไปจากบ้านนั่งดื่มเหล้ากันอยู่แล้วหายไปก็ออกตามหา
ปรากฏว่าไปเจอนั่งอยู่ข้างผู้ชายคนอื่น

กลับมาที่บ้านหักขาโต๊ะตามไปทุบเมียจนสลบ

ที่ลากกลับมาเนี่ยระยะทางกว่าสองร้อยเมตร
เขาบอกไม่คิดว่าภรรยาจะเสียชีวิต
ตามแล้วไว้เขาบอกไปหนูกลับบ้าน เราเราเราเราดึงลากไปเปล่าหรือว่าเขาเดินได้ มีรอยลากนะ ด้านหลังมีรอยลากขาก็มีรอยลาก เราเรครับเราแค่นี้เนี่ย ครับแค่นี้ยิงครับ อ๋อลากตรงนี้ อ๋อลากจากตรงนี้ อ๋อลากลากให้กลับไป เวลากลับไปทางนู้นก็เดินอะ ครับ ครับผมบอก ไม่ ไปถึงบ้านไปถึงบ้านตีอีกไหม
ครับเพราะว่านอนรับ

ใครคนป้อนอะมันมีข้าวจานหนึ่งอะ แต่ข้าวปุ๊บ

นั้นห่มผ้าตรงนั้นเราก็กินข้าวครับ
ค่ะคือถ้าไปถามเพื่อนบ้านชาวบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้คู่นี้มีปากเสียงกันเป็นประจำเลยค่ะ
เบื้องต้นตำรวจตอนนี้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนถึงแก่ความตายแล้วก็คุมตัวนายสุริยา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วไปตามหาของกลางที่ใช้ก่อเหตุ
หลังจากนั้นก็คุมตัวกลับโรงพักตามขั้นตอนค่ะ